เมื่อวานนี้มีโอกาสได้เดินทางไปที่จังหวัดระยอง
พอขึ้นป้ายตรงมาตรพุทธเข้าไปในเมืองปั๊บ
เขาจะมีป้ายใหญ่ ๆ เลยนะฮะ สุภัทราแลนด์
พอสุพัฒน์แลนด์ผมสงสัยครับ แต่เขาบอกว่านั่นคือจุดจุดหนึ่ง
ที่คนแห่ไปไปดูสวน ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ
ใช่จุดนี้แหละครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ทุกเวลาเขาบอกว่าทุกเดือนทุกช่วงเลย
และช่วงนี้นะครับทุเรียนในส่วนหนึ่งกำลังตั้งเขา
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยครับทุเรียนทุกวันนี้นะครับ

เขามีวิธีการสั่งทุเรียนได้นะครับ
ส่วนผลไม้บนเนื้อที่แปดร้อยไร่
ภายใต้ชื่อว่าสวนสุพัทราแลนด์แห่งนี้
อยู่ในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ถูกเรียกได้ว่าเป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและกินผลไม้ได้ตลอดทั้งปี
ทั้งมีชิมทุเรียนให้กินมีตัง

ตอนแรกก็นั่งรถปั๊บไปจอดมีที่นั่งชิมเลยนะครับ

รอบแรกเหมือนไปดูก่อนเขาขับรถพาเราดู
ทุเรียนจุดโน้นจุดนี้ดูเงาะตรงนั้นตรงนี้
ก่อนที่จะค่อยปล่อยเราไปเก็บอีกทีหนึ่ง

ก่อนเจอลูกทุเรียนยักษ์ก็มีนะยักษ์มาก

ใหญ่มากใหญ่มากนะครับนี่แหละฮะ คุณโชติชัยบัวดิษ
ผู้ดูแลสวนก็บอกว่าสวนแห่งนี้เปิดให้นักท่องเที่ยว

เพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
และที่สำคัญที่สุดยังสามารถเก็บผลไม้สด
กินจากต้นได้เลยทีเดียวนะครับ

เฉพาะที่ปลูกไว้ก็มีประมาณ สองพัน ต้นครับ

นี่ฮะเห็นภาพที่ห่ออยู่นะฮะ

ห่อเพื่อว่ากลัวพวกแมลงพวกหนอนหนอนเจาะ

นอนรูหรือว่านอนมาเลหรือว่านอนใต้นะครับ
ผู้ระบาดช่วงชาวสวนทุเรียนเขาจะโดน
แล้วที่สำคัญที่สุดครับหนอนนี้ครับ

เป็นนอนผีเสื้อเป็นผีเสื้อกลางคืน
แต่ว่าถ้าเราเป็นชาวสวนนะครับทำลายอย่างเดียวนะครับ

ก็จะนำถุงพลาสติกนะครับหรือหากระดาษนะครับมาทำดูแล
แล้วก็เพื่อป้องกันสารเคมีตกค้าง
นี่คือสไตล์ของสวนสุพัฒนาแลนด์นะครับ
สำหรับปีนี้พบว่าผลผลิตทุเรียน
มีมากถึงร้อยละหกสิบมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ครับ

จะออกสู่ตลาดได้ประมาณกลางเดือนเมษายนนี้

ซึ่งจะมีทั้งพันพวงมณี พันกระดุมและ พันกบครับ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหลังสงการจะเป็นพันชนีครับ

จะถึงคิวของพันหมอนทอง

ครับเมื่อไหร่จะคิวของพันดีสักที

พันธุ์ดีจะได้ไปกินทุเรียนพันธุ์ดี

รู้สึกว่าพันธุ์ดีจะได้รับความนิยมทั้งปีแหละ
พันธุ์ดีนะครับทั้งวันอยู่แล้วอยู่ตลอดวัน

เอาแค่ภูสองภูเราก็อิ่มแน่นแล้ว

เราเนี่ยคือนั่งรถลางเข้าไปปั๊บโอ้โหลุ้นนะ

นั่งรถหลังไปโอ้ยอยากกินนั่นอยากกิน

จองจอง

แล้วเงาะในสวนก็ผลแดง